My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว
คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เลิศมากๆเลยอะกับวันสวยอร่อยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงตรงค่ะ

เอาก็นี่นะกำลังคุยไลน์กับเชฟออฟ
หืมมัวแต่เล่นมือถือตลอดเลย เออาก็ส่องไอจีอาก็เล่นไลน์ไลน์มาก
โหร้ายอะไรกันนี่น้องทำงานอยู่นะ

ส่งไลน์มาหาพิษรัวเลย

เชฟกระทะหล่อ

เป็นเชฟออฟผู้ที่แสนจะ dark tall and handsome
อาทิตย์ที่แล้วเชฟออฟสัญญิงสัญญากับเราเป็นดิบดีว่าในวันนี้
จะมาทำเมนูที่ฟังแล้วช่างกระตุกต่อมความตื่นเต้น
อย่างเมนูมันบดภูเขาไฟให้เหล่าแม่บ้านได้ชิมกัน
อุ้ยฟังชื่อแล้วมันจี๊ด
อยากรู้จริงๆว่าฝีมือเชฟนักเรียนเก่าเมืองผู้ดีคนนี้
ผู้มีดีกรีปริญญาโทด้าน business
และเจ้าของร้านกอชร้านฮอตดอกคาเฟ่
ที่รวบรวมเมนูฮอตดอกน่าทานมากมาย
จะทำมันบดสไตล์ English Country ได้น่าหม่ำขนาดไหน
เชิญไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ

สวัสดีครับ คราวที่แล้วทำไข่กวนใช่ไหม

แต่วันนี้ค่ะนี่มาอัปเดตเมนูอะไรใหม่ๆให้พวกเราสองคนทำบ้าง
เป็นเมนูที่ร้านเขาเนี่ยยังไม่มีด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าพอจบรายการปุ๊บนะจะเอาเมนูนี้ไปใส่ในร้านเลย

ลงกลายเป็นเมนูมันบดภูเขาไฟ

ก็จริงแล้วเมนูนี้มันเป็นเมนูที่ทำไม่ยาก

ตอนแรกคือเดี๋ยวเราก็ต้องเอามันฝรั่งที่เราปอกเปลือกแล้วนะครับล้างให้สะอาดก่อน

ชิ้น หั่นเนี่ยไม่ต้องให้มันชิ้นเล็กหรือใหญ่มากเกินไปถ้า

เวลาเราไปต้มมันจะเละมันทำให้มันฝรั่งมันจืด
อ๋อค่ะ ประมาณนี้
แล้วเราก็หั่นมันลงไปอีกนิดนึงอีกสักครึ่งหนึ่งนะครับ

ถึงยี่สิบ นาทีครับ แล้วแต่มันฝรั่ง
มาหั่นให้

เวลาหั่นมันฝรั่งให้ทำมือประมาณนี้
เอาเก็บเล็บเพราะเดี๋ยวมีดมันจะมีดมันจะบาด
คุณกาวนะครับก็ฝากอุ่นนม

เนยกับมันฝรั่งอะมันต้องแบบเป็นสัดส่วนยังไงอะ แล้วแต่เรา ชอบป่ะอ๋อโอเค อันนี้คือ แล้วแต่เราชอบจริงๆเลยเพราะว่า
บางคนชอบเนยเยอะก็ใส่เยอะได้
เดี๋ยวเราแบ่งกันนะครับสองฝั่ง

มันจะมีน้ำนิดนึงหรือไม่มีก็ได้นะแล้ว
แต่แต่ถ้ามีน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราบดง่ายขึ้น
ใช่ครับ อ่าถ้ามัน

ถ้ามันจะง่ายขึ้นอีกเราก็ต้องใส่นมที่มันอุ่นแล้ว

ก็คือคุณอ๋อมชอบเนยมากก็ใส่เนยไปสัก สามสี่ ช้อนก็ได้ครับ

เมื่อเราคลุกเนยลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อไปเราก็ใส่เกลือกับพริกไทยได้เลย
แล้วเดี๋ยวเราใส่พริกไทยไปแล้วเดี๋ยวคนอีกทีหนึ่ง

เอาใส่ได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่ามันฝรั่งค่อนข้างเยอะ

เชฟแล้วตัวแฮมอันนี้เราต้องไปอะไรอีกไหม
แฮมเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเป็น
มันบดที่มันมีความพิเศษมากขึ้น
เราก็จะเอาแฮมเนี่ยที่ผัดกับเนยแล้วเนี่ยครับ
เอาไปผัดกับชีสอีกทีหนึ่ง ก็เพิ่มให้มันบดเนี่ยมันมีความพิเศษมากขึ้นไปอีก โอ้ งั้นทำเลยไหมคะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าไหมอะ อ๋อ ช่วงหน้าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้อภิษบดมันไปก่อน อะ อ๋อเออ อ่าได้ ครับ โอเค อะอันนี้เป็นหน้าที่ของอภิษ เบรกหน้าเป็นหน้าที่